และจากเหตุการณ์ช็อกความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
วันนี้ผู้ปกครองหลายคน ไม่พาเด็กไปฝากครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามแห่งของจังหวัดมุกดาหาร
เนื่องจากเกรงว่าลูกหลานจะไม่ปลอดภัย
ไปดูบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสามขาใต้เป็นหนึ่งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามแห่งนะครับ
ในพื้นที่ตะบนคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นไปอย่างเงียบเหงา
เนื่องจากมีญาติญาติมาน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ปกตินะครับที่นี่จะมีเด็ก สามสิบหก คน
แต่วันนี้ผู้ปกครองพามาเพียง สิบเอ็ด คนเท่านั้น ส่วนเด็กเล็กอีกสองแห่งเด็กๆมาลดน้อยลงกว่าครึ่งเช่นเดียวกัน
นายวัยพฤษคำพิลาครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเปิดเผยบอกว่า หลังทราบข่าวที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ทำให้ครูที่นี่และผู้ปกครอง ต่างรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุนะครับขึ้นกับเด็กๆ
และไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นด้วย ส่วนเด็กที่มาน้อยลงคาดว่าผู้ปกครองหลายคนยังคงหวาดผวา
แล้วก็ไม่สบายใจในความไม่ปลอดภัยของบุตรหลานนะครับทำให้ไม่กล้าพาเด็กมาส่ง
ขณะที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทผู้ปกครองพาเด็กมาส่งนะครับมาเรียนก็ก็ยังหวั่นหวั่นใจฮะแล้วก็หวาดระแวงใจ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นกับการจัดการของโรงเรียน เพราะว่าประตูโรงเรียนปิดสนิทมิดชิด เจ้าหน้าที่เฝ้าด้านหน้าตลอดทั้งวัน
ห้ามเด็ดขาด ห้ามคนนอกเข้าเด็ดขาดต้องตรวจสอบอย่างละเอียดและเข้มงวดครับ

ปกติเราปิดอยู่แล้วรั้วโรงเรียนนะคะ เพราะไม่ให้คนข้างนอกเข้าอยู่แล้ว วันนี้เราก็จะมีมาตรการเข้มก็คือไม่ให้ ปิด
ประตูอย่างดีค่ะเพราะว่ายังไงต้องให้ติดต่อยามรักษาการค่ะ